มาดูข่าวดีคลิปนี้กันหน่อยนะคะดิฉันจะอินเป็นพิเศษ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้มีคุณแม่ท่านหนึ่งที่ภูเก็ต

ซื้อตอนเช้าแล้วให้ช่างมาติดตั้งตอนเย็น
ติดตั้งตอนเช้านั่นแหละค่ะพอตกเย็นปุ๊บ
ลูกมาแม่เป็นตู้โชว์ซื้อไว้ให้ลูกเอาไปใส่ของเล่น
แต่ปรากฏว่าตู้มันล้มทับเด็กสองคน

แบบแล้วเด็กสองคนเลยอะค่ะ
คือคนพี่เข้าไปที่ตู้โชว์ก่อน
ลักษณะคือไม่แน่ใจนะ

ไปเปิดตู้ไปปีนตู้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เล่นแล้วน้องเนี่ยเดินตามไป
คนพี่ก็เลยถูกตู้ทับเต็ม
ส่วนคนน้องนี่ไงแค่โดนถาก
คือสรรของตู้ด้านบนนะคะ
โดนตัวน้องแล้วน้องกระเด็นออกมา
คนที่เจ็บหนักกว่าคือคนพี่ที่เข้าไปก่อน
ส่วนคนน้องเนี่ยก็คงตกใจค่ะ
ร้องไห้กระจองงอแงแบบนี้
แล้วก็อาการของเด็กทั้งสองคนตอนนี้ปลอดภัยนะคะ
แม่เอาน้องไปเที่ยวโรงพยาบาลไปให้คุณหมอดูแล้วปลอดภัยแล้ว

เรื่องนี้ค่ะถูกโพสต์โดยคนที่เป็นแม่
เขียนเล่าเรื่องราวบอกว่าไปสั่งซื้อตู้โชว์มาสองใบ
จากร้านขายเฟอร์นิเจอร์ชื่อดังในจังหวัดภูเก็ต
อืมซื้อมาเสร็จปุ๊บนะฮะทางร้าน
ก็เลยส่งช่างมาติดตั้งให้ก็คือมาประกอบในตอนเช้า
พอถึงตอนเย็นลูกชายกลับมาจากโรงเรียน

เธอเอาของใส่เอาของเล่นใส่ตู้ไง
พ่อแม่ซื้อตู้ใหม่ให้ก็เหอะไง

สุดท้ายเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น

สุดท้ายมันก็ล้มลงมาทับอย่างนั้นนะฮะ

ใช่ค่ะคือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
คุณแม่เขียนเล่าต่อบอกว่า
มันเป็นความผิดพลาดประมาทเลินเล่อ
ของพนักงานร้านเฟอร์นิเจอร์ที่เอาตู้มาให้
แต่ไม่ได้มีการติดตั้งคือไม่ได้มีการเจาะผนังยึดติด
กับฝาผนังเอาไว้ให้เรียบร้อย
เธอเองเธอบอกว่าเธอเป็นลูกค้าประจำ
สั่งซื้อของร้านนี้มาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าแสนบาท
หลังเกิดเหตุทางร้านมีการส่งกระเช้ามาปลอบใจ
แต่เธอบอกว่าก็ไม่รับไว้นะ
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันทำให้ลูกเธอเจ็บ

หลังจากนั้นเธอก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็เดี๋ยวจะหารือกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า

หลังจากที่ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้ว
ไปแจ้งความเอาผิดหรือไม่อย่างไรนะคะ

แต่เอาล่ะเธอบอกว่าวัตถุประสงค์ของการนำคลิปนี้มาโพสต์
คือตั้งใจจะเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์
ถึงแม้ว่าบ้านท่านอาจจะไม่ได้มีลูกเด็กเล็กแดง

ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังถ้าเกิดว่าต้องไปใช้งานนะคะ
แล้วก็ต้องบอกลูกด้วยว่าอย่าไปปีนป่ายแบบนั้น

ผู้ใหญ่ก็ตามทีส่วนตัวเคยเจอซื้อตู้รองเท้ามา

คุณแม่หยิบรองเท้าตู้ล้มทับใส่คุณแม่

นี่ไงคำถามคือตู้ได้มาตรฐานหรือเปล่า

แล้วก็คนบางทีมันก็ไปดึงของออกมาก็ล้มได้เหมือนกัน